คดีของนายเปรมชัยและพวกที่บุกลุกป่าเข้าไปล่าสัตว์จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ
ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่จับกลุ่มแล้วก็ดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมานะครับ
ทำให้วันนี้ผู้คนพากันใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการยกย่องการทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
ของนายวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก
ที่ปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ได้อย่างจริงจัง
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ สังคมออนไลน์ต่างโพสต์ภาพและข้อความยกย่องพร้อมกับ
ให้กำลังใจนายวิเชียรชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก หลังบุกจับนักธุรกิจบริษัทรับเหมาชื่อดัง
ลักลอบล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวน
จับได้พร้อมของกลางคือซากเสือดำเก้งและไก่ฟ้าหลังเทา

โพสต์ถึงนายวิเชียนในฐานะศิษย์เก่าของคณะวรรณศาสตร์รุ่น ห้าสิบเก้า
ยกย่องให้เป็นฮีโร่ของชาวเกษตรศาสตร์
และชื่นชมที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหารตรงไปตรงมา
ตัวแทนจากสมาคมยิงปืนต่อสู้ฉับพลันทางยุทธวิธีต่อสู้จังหวัดสงขลา
โพสต์ข้อความศรัทธาในตัวนายวิเชียน
จึงยินดีที่จะจัดหลักสูตรอบรมการยิงปืน
พร้อมมอบปืนเก้ามิลลิเมตรให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
เพื่อให้นายวิเชียนนำไปใช้ในการป้องกันภัยจากผู้มีอิทธิพล
ก็ได้รวบรวมผลงานตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาของนายวิเชียร
ซึ่งพบว่านายวิเชียนปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่เกรงกลัวอิทธิพล
ไม่ว่าจะเป็นการบุกจับขบวนการลักลอบตัดไม้ส่งนายทุนข้ามชาติ
หรือจับนักการเมืองท้องถิ่นที่ลักลอบล่าสัตว์
พร้อมแฮชแท็กผู้ปิดทองหลังพระผืนป่าไทย
และแฮชแท็กคนทำดีต้องส่งเสริม
จากนี้ยังมีเพจดังอื่นที่ร่วมกันโพสต์ให้กำลังใจนายวิเชียน
ในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องผืนป่าและสัตว์ป่า
เช่นเดียวกับคนดังจากทุกวงการที่ร่วมยกย่องและให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม
ไม่ว่าจะเป็นหมอล็อตนายสัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อน
สัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ที่โพสต์รูปภาพของหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก
ขณะกำลังยืนกอดอกพิงรถยนต์และหลับไปด้วยท่าทางที่เหนื่อยล้าผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว
และระบุข้อความว่าสภาพนี้ไม่สุดจริงหลับไม่ได้
หลังจากอดหลับอดนอนมาสองวันสองคืนดูแลสุขภาพน้าเชียน
เชื่อมั่นในการทำงานของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
พวกเรามาร่วมให้กำลังใจหัวหน้าวิเชียรและเจ้าหน้าที่ทุกคนในช่องทางนี้
โดยหลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น
ให้กำลังใจให้แก่ทีมเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรกาญจนบุรีกันเป็นจำนวนมาก
ด้านนายเทพประธานเหมเมืองที่โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คข้อความบางช่วงระบุว่า
คุณวิเชียนเป็นศิษย์เก่าวรรณศาสตร์รุ่น ห้าสิบเก้า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นครราชสีมา
ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญตรงไปตรงมาสม่ำเสมอ ขอยกย่องและชื่นชมในความกล้าหาญของการกระทำครั้งนี้จากใจจริง
ส่วนอาจารย์ธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์โพสต์ข้อความว่าน้องวิเชียรเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรา
เพราะฉะนั้นชาวเกษตรศาสตร์และคนไทยจะไม่ปล่อยให้น้องเดียวดายอย่างแน่นอน
กระแสบนโลกออนไลน์ที่ปรากฏขึ้นจากเหตุการณ์นี้ ส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นายวิเชียรคือฮีโร่พิทักษ์ผืนป่าที่กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง